ก็พูดคุยเจอกันในช่วงโค้งสุดท้ายของการเตรียมทีมชุดใหญ่ก็เดินทางจากที่ไทยไปแล้วจะอุ่นเครื่องสองนัดนะครับไปถึงที่อุซเบกิสถานก็ใช้เวลา ยี่สิบสาม ชั่วโมงครับหลังจากที่ต้องไปต่อเครื่องนะครับ
ที่ตุรกีแล้วก็ค่อยเดินทางเข้าที่อุซเบย์ซึ่งก็มีการต้อนรับจากสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆของเจ้าถิ่นด้วยนะครับทีมไทยก็วางเป้าหมายแล้วครับว่าจะต้องเข้ารอบสุดท้ายให้ได้นะครับ ก็เป็นการแข่งขันคาบเกี่ยวกันเลยครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็ลงเตะเกมแรกไปแล้ว

ส่วนชุดใหญ่เนี่ยก็จะเล่นรอบคัดเลือกนะครับ
เพื่อเข้ารอบสุดท้ายเหมือนกันในรายการเอเชียนคัพ
ใช้เวลาเดินทางทรหดน่าดูเหมือนกันนะครับ
ซึ่งโปรแกรมก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าทีมไทยเนี่ยจะเล่นสามนัดนะครับ
ชุดใหญ่และไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดทั้งหมดเลยครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่แปดมิถุนายนในเวลาหนึ่งทุ่ม

แล้วก็ สิบเอ็ด มิถุนายนเจอกับศรีลังกา
เกมนี้ครับเตะหนึ่งทุ่มเหมือนกันเนี่ยเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วก็สิบสี่มิถุนายนนะครับเตะสี่ทุ่มครึ่ง
เจอทางอุสเบกิสถานเจ้าภาพของกลุ่มนี้ครับเข้าสัญญาณสี่ทุ่มสิบห้า
ส่วนเมื่อวานรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีลงซ้อมต่อเนื่องครับ

ก็เป็นการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับ
เน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายและการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ก่อนการซ้อมธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรรองกัปตันทีมก็บอกว่าเกมกับมาเลเซียนัดต่อไป

ซึ่งจะเริ่มจากพยายามฟื้นฟูร่างกายให้เร็วที่สุด
และเขากับเพื่อนร่วมทีมต้องการโชว์ฟอร์มให้ดีกว่านี้
สิ่งสำคัญก็คือต้องเล่นในสไตล์ที่ถนัดให้ได้ก่อนครับ
ส่วนสุพนัทเหมือนตาที่ยิงหนึ่งประตูในเกมแรกนะครับ
ก็บอกว่ายังดีที่คว้าหนึ่งแต้มสำคัญมาได้

ถ้าหวังจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายต้องชนะมาเลเซียให้ได้

นัดต่อไปนะครับทีมไทยเตะกับทางมาเล
ก็วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ สี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทย
ขณะที่ปัญหานักฟุตซอลบาดเจ็บหรือว่าเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยนะครับ

สิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมานาน
กับวงการกีฬาไทยแล้วก็เรื่องของวงการโต๊ะเล็ก

ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
ก็ได้หารือกับคุณอริสักเบนจาสิริวัล
อยากจะก่อตั้งกองทุนฟุตซอลไทยขึ้นมา
เพื่อมีวัตถุประสงค์ให้เงินสนับสนุนช่วยนักกีฬาฟุตซอลที่บาดเจ็บ
รวมถึงเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยไม่มีอาชีพ
เพราะว่าจำนวนมากครับคือคนที่เคยสร้างชื่อเสียง
ให้กับประเทศชาติมาแล้วมากมายนะครับ